สื่อเวียดนามก็พยายามจะถามอากิระนิชิโนถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยแน่นอนครับ
กิระไม่ตอบแล้วก็บรรยากาศการฝึกซ้อม
เราได้เห็นจอมทัพทีมชาติไทยอย่างชนะทิพย์สงกระสิน
ใส่เสื้อหมายเลขสิบลงซ้อมครับ
เมื่อวานนี้ครับที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต สีสันเกิดขึ้นครับในช่วงก่อนที่จะมีการฝึกซ้อมก็คือน้าเอ๋เนี่ยครับกุลชัยรัตน์กลุ่มไหมหนึ่งในแฟนบอล
ชาติไทยครับ ล้อกระแสหน่อยครับมุกหลวงปู่เข็มที่ดังก่อนหน้านี้ก็นำหลวงปู่เข็มครับองค์ใหญ่มาห้อยคอ
แล้วก็ชูป้ายนะครับเล่นมุกนี้บอกว่า
ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปต้องชนะเวียดนาม
แล้วมีการประกาศว่าหากไทยชนะเวียดนาม
จะวิ่งรอบสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต สิบสอง รอบด้วยครับ
ส่วนอากิระนิชิโนโค้ชทีมชาติไทยก็พูดถึงนะครับ
ก่อนการซ้อมที่สนามจริงครั้งแรกเมื่อวาน
หลังจากตัดตัวผู้เล่นแล้วนะครับ

แล้วก็เจอกับอินโดนีเซียวันที่สิบกันยายน

จะพยายามใส่รายละเอียดเล็กน้อยของแต่ละคน

ส่วนการมีชื่อของสุประชัยใจเด็ดเป็นกองหน้าเพียงคนเดียว

สุประชัยไม่ใช่ศูนย์หน้าคนเดียวของทีม
และยังมีอีกหลายคนที่เป็นแนวรุกของทีมด้วย
ที่การมาของสามนักเตะเจลีกส่วนตัวก็คาดหวังในการเล่นอยู่แล้ว
แต่คงมีหลายจุดให้ปรับตัวและหวังว่าทั้งสามคนจะนำประสบการณ์จากญี่ปุ่นมาปรับใช้ได้
ผู้สื่อข่าวเวียดนามครับพยายามจะถามคำถามที่เกี่ยวยงกับทีมชาติของพวกเขานะครับ
พูดถึงความเคลื่อนไหวของเวียดนามนะครับที่นิชิโนนั้นมองเห็น
รวมถึงพยายามพูดถึงเรื่องแท็กติกที่จะใช้ในวันที่ห้ากันยายนแต่นิชโน
ตัดสินใจที่จะไม่ตอบคำถามใดๆครับ あまりあの詳しくはあのお話しすることはできません。ここにはあのベトナムのジャーナリストさんたちもたくさんいらっしゃるので、あ、たくさんではないですね。まあ、いらっしゃるので、まあ、詳しいそういう役割とか詳しいことについて。
は避けたいと思います。え、どこの方？ พักจากที่ไหน เบโตนามからです。 เวียดนามอะค่ะ มาแกเดี๋ยวถ้าเป็นเวียดนามจะเลือกไม่ตอบ ส่วนชนาธิปสงกระสินครับกองกลางจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรก็พูดถึงนะครับ
ศึกคิงส์ครับที่ผ่านมาแม้ว่าทีมไทยจะแพ้เวียดนามแต่ฟุตบอลมันมีแพ้มีชนะ
แต่เมื่อแพ้แล้วต้องเก็บมาเป็นแรงผลักดันและพยายามเอาชนะให้ได้ในวันข้างหน้า
ที่การร่วมงานกับกุญสือชาวญี่ปุ่นชนะทิพย์เชื่อมั่นในตัวโค้ช
แต่ว่าต้องให้เวลาในการเรียนรู้นักเตะเพราะว่ามีเวลาน้อย
ส่วนตัวคิดว่านิชโนเป็นโค้ชที่ สมัยใหม่นะครับ
ซิ่งไวแล้วก็เน้นทีมเวิร์คเป็นสำคัญครับ
เพราะว่าฟุตบอลเป็นกีฬามีแพ้มีชนะ
เราก็มีวันที่แพ้มีวันที่ชนะครับ
แต่ว่าในวันที่เราแพ้ก็เก็บให้มันเป็นแรงผลักดัน
ให้เรามีความพยายามที่อยากจะชนะเขาในวันที่ห้า
ส่วนการซ้อมเมื่อวานครับสองชั่วโมง
ในขณะซ้อมทำให้แฟนบอลก็คาดเดากันว่า
เจเนี่ยอาจจะได้หมายเลขสิบแทนหมายเลขสิบแปดที่ใช้ประจำ
ซึ่งปกติหมายเลขสิบเนี่ยเป็นของธีรศิลป์แดงดาที่ไม่มีชื่อในทีมชุดนี้ครับ
ซึ่งหมายเลขเสื้ออย่างเป็นทางการก็ต้องรอการยืนยันอีกครั้ง
จากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ไปดูความเคลื่อนไหวของเวียดนามกันบ้างนะครับ
สัญญาเนี่ยยืมตัวหนึ่งฤดูกาลแล้วก็รับเสื้อหมายเลขสิบห้า
รวมถึงเข้ารอบแปดทีมเอเชียนคลับก็บอกว่านี่คือก้าวสำคัญในชีวิตค้าแข้งเชื่อว่า
ครอบครัวแล้วก็ชาวเวียดนามจะภูมิใจไปกับเขา
ซึ่งเขายืนยันว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง

เดินทางมาสมทบกับทีมเวียดนามที่ประเทศไทยในวันนี้
ก็มีข่าวในช่วงต้นฤดูกาลกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคในศึกบุนเดสลีกาของเยอรมันสุดท้ายไปลงเอยที่ฮอลแลนด์ครับ
เน้นย้ำว่าเกมระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนาม

ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันพฤหัสบดีที่ ห้า กันยายนนี้